ขยับหน้ามาหน่อยค่ะ อ่า เออ จริงๆค่ะรัก เราเราบิวเขา

จีนก็คือด้วยความที่เราสองคนนี้

จีนอยู่แล้วอะค่ะ ก็คิดว่าก็เป็นเทศกาลที่ อืม
ก็ดีแล้ว อย่างวันนี้มาทำอะไรบ้าง

เชิดเชิดสิงโตมังกรอะไร

ตอนนี้ก็คือที่ห้างของทาง

ก็ถ่ายรูปสวยค่ะ เมื่อกี้ไป
ไหว้เว้ยอะไรทำพิธีอะไร กันตรงนั้น เขา เรียกว่า อ๋อเดี๋ยวนี้ไฮเทคด้วยเดี๋ยวนี้

โดยที่ใช้ส้มแบบว่าวางลงไปในถาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขายของไอ้มังกรสิงโตนะ
จัดยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สวยมากเลยคิดว่า สิงโตครบทุกสีเลยเนาะ ใช่

กลับมาที่ชิดลมเลย เพราะเขาจะมีของที่มันธีมพวกตรุษจีนเยอะๆ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือของต่างๆอะค่ะ ก็มากันเย
นี่นะอะคู่ของเราเนอะคู่ของ เราเนอะ ครั้งแรก ที่ออกงาน เป็นทางการเน อะ ของเรา เนาะ อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยที่ออกงานคู่กันเหรอใช่ครับ ที่แบบ เป็นใช่ที่ออกที่ออกงานอีเวนต์อย่างนี้
ไม่รอวาเลนไทน์ทีเดียวด้วย ไม่ใจอ่อนคะ

แบบเออคิดว่ามันเข้ากับเรามากที่สุดแล้วแหละ
เพราะงานอื่นมันคงหน้าตาไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย

ไม่ไม่ได้กลัวก็
แบบ คิดว่าแบบตัวตัวเลขมันแบบต้องแบบ

ถึงมัน นาน แล้วเออ คุยกันมานาน แล้ว อะไรเงี้ย แต่ไม่ยอมใช้สถานะนั้นสักทีเออเรียก แฟนได้ยังคะตอนนี้ ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆ ไป เนาะ ก็ ก็ เป็นอย่างที่เห็นดี เออ

หลายๆอย่างเลยนะภูผา อย่างเช่นอย่างเช่นอันนี้ผมยังไม่ผม
ยังไม่ค่อยแน่ใจครับผมไม่เคยอยู่ถึงเจ็ดปีมาก่อน
มาก ๆ เลยอะค่ะ คือมีอะไรเราคู่เราไม่ค่อยสวีทอะคุยกันเหมือนเพื่อนดูแลกันไปแบบนี้ค่ะ งอนกันบ่อยไหมคะ ก็มันก็มีบ้างแหละครับแต่ว่าแบบคือ
สุดท้ายแล้วเราก็รู้ว่าแบบเราทะเลาะกันเรื่องอะไร
มากกว่ามันเป็นความเข้าใจกันมากกว่าอะไรเงี้ย
บ่อยไหมฮะเขาโดนหนักเรื่องพิการของเรา ก็ ก็
อย่างที่อย่างที่ทุกคนก็น่าจะทราบอะไร

เราก็เราก็แทบจะแบบ

เป็นยังไง ค่ะค่ะรู้สึกไงบ้างที่แบบมิ้นท์เหมือนต้องมาตอบเรื่อง ครอบครัวเรื่องของตัวเราหนักมากมันเป็นพีไอ พีพีอาร์พีอาร์ครอบครัวแล้วเนี่ย โดยคนมองว่าเราต้องให้กำลังใจยังไงหรือว่าต้องขอโทษหรือเปล่าหรือว่า ยังไงคือ
คือจริงๆแล้วคือเรื่องนี้ทางทางทางที่บ้านเลยก็แบบ
รู้สึกไม่ดีกับทางน้องมิ้นเหมือนกันเพราะว่า
เราก็ไม่อยากจะให้แบบเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย

เพราะว่าอย่างที่เห็นอย่างที่ผ่านมา

ไปเอี่ยวกับเรื่องอะไรที่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ย

แบบอยากจะให้แบบต้องพิจารณานิดนึงก่อน

ก็ ควรจะรู้มากกว่าเรื่องด้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
จับมือกันแน่นขึ้นไหมฮะมิ้น จ
จริงก็มินก็เจอดราม่ามาเยอะอะค่ะ
มันก็เป็นเรื่องปกติของวงการมินเข้าใจค่ะ อ่าอืม
น้องเขาแข็งแรงฉะนั้นผมคงไม่ต้องเป็นห่วง
ถามหาเกี่ยวกับงานบ้าง
ข่าวจะเยอะนิดนึงเราให้กำลังใจไหมครับแบบพี่ชายเรา ก็

พี่การก็จะเป็นแบบคนที่แบบมุ่งมั่นเรื่องการทำงานมาก
คือเราคิดว่าพี่กานต์เขาแบบเขาโตแล้วอะเขา

Follow สงกรานต์ยกบ้าน Unfollow
พร้อมกันทุกคนเหมือนกัน ไอตอนเห็นเรา เออ
ทำอะไรกันอะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องเนี้ยแบบมันคงเป็นเรื่องแบบว่าครอบครัว
เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรกันมากกว่า
ผมก็จะเป็นแบบส่วนมากผมจะเป็นคนรับฟังมากกว่าครับผม
จะเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรมากอยู่แล้ว กังวลไหมคะเพราะเหมือนหลายคนมองว่าทางครอบครัวเราแบ่งข้าง
ไม่ครับเพราะว่าเราคิดว่าเรื่องการทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องแบบ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะแบบเฮ้ยต้องมาเป็นประเด็นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราคิดว่าพี่น้องกันทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว

แต่ว่าคิดว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็รักกันเป็นครอบครัวเหมือนกันอยู่ดี
คุณป่าว่าไงบ้างครับเพราะว่ามีถึงขั้นไปให้คุณป่าเลือกข้างเลยว่า จะอยู่ ฝั่งไหน เออ จะเอา

มีกระแสข่าวว่าให้ค่อยป๋าเลือก ผมว่า ผมว่า ร้านหรือฟัง
ว่าป๋าอยู่ในจุดที่เขาน่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่สุดตอนนี้เขาไม่มานั่งเลือกข้าง
ว่าเพราะนี่มันเป็นเรื่องของคนแบบเด็กอะไรอย่างนี้เขาคงไม่มานั่งแบบยุ่งกับเรื่องเด็ก
มากกว่า อย่างมีข่าวแบบนี้พี่ผัดคิดจะเป็นกาวใจให้คนในครอบครัวไหมคะ กาวใจผมว่าอันนี้ผม

เป็นต้องเป็นแบบกาวใจอะไรอยู่แล้วเพราะว่าครอบครัวสุดท้ายแล้วยังไงมันก็กลับมาอยู่แล้ว
เพราะว่าคนในครอบครัวกันยังไงมันก็คือครอบครัวอยู่
สิ มิ้นเหนื่อยนะ

เรื่องเรื่องนี้ผมผมให้คำตอบไม่ได้
เพราะผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเนาะคือ
แล้วข้อมูลมันออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็

เพราะว่าผมคุยกับคนนี้คนเดียว เดี๋ยวเออ พลาดแล้วว่าเขาพูดอะไรกัน ค่ะก็ มันอาจจะด ราม่าเยอะ ไม่ไม่อะโพสต์ฝากถาม อะโพสต์ฝากถามแต่งเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เออ คู่เรา เนี่ยอาพจน์ฝากถามแต่งเมื่อไหร่ อะวนกลับมาเรื่องเราเรื่องนี้เรื่องนี้ยังยัง

ทำไอติมมินิโต้นะครับเผื่อ ใครไม่รู้ เอ อ

ยังค่ะยังค่ะ คือถ้า

ต้องเรียนให้จบแล้วเราก็ตั้งใจจะเรียนปริญญาโทด้วยแล้วก็ทำงาน

มีคิดไหมคะเรื่องมีครอบครัวแผนในใจคร่าวๆ

คิดว่าคิดว่าเลี้ยงแค่หลานตอนนี้ก็เหนื่อยมากแล้วแบบ
จนแบบโอ๊ยงั้นของตัวเองไว้ก่อนดี
อะวาเลนไทน์นี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ เนี่ยเห็นไหมมัน วาเลนไท

ปีที่ผ่านมามีอะไรเอ่ย เขาชอบเซอร์ไพรส์ไหม ไม่ค่อยเซอร์ไพร

อ่า แค่นั้น
ก็ใส่ของที่พี่ผาซื้อตลอดเลย ก็
ในชีวิตประจำวันก็ใส่

เคจ้า ไม่ได้ฟังเรื่องสงกรานต์เลย